ในช่วงปีใหม่หลายคนก็อยากจะได้เงินได้ทองเป็นของตัวเอง
อยากจะมีอาชีพที่ดีขึ้นรายได้ที่ดีขึ้น
แต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีถูกจับนะครับ
ตำรวจเขาจับบ่อนพนันได้พร้อมกับนักพนันด้วย
บริเวณตลาดนัดวัดไผ่เขียวในพื้นที่ของสนทุ่งสอง

คุณผู้ชมครับบ่อนแห่งนี้ตั้งอยู่ในห้องแถวให้เช่านะครับ
ไม่มีเลขที่ภายในก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ขนาดหกสิบตารางเมตร
พบโต๊ะพนันกำถั่วนะครับมีนักพนันจำนวนห้าคนแล้วครับ
แล้วก็โต๊ะพนันไฮโลอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
รวมทั้งหมดจับผู้ต้องหาได้ เก้า คนชาย แปด คนหญิง หนึ่ง คน
ของกลางที่ตรวจยึดได้มีเงินสด เจ็ดพัน ครับ

บ่อนแห่งนี้ได้รับแจ้งจากประชาชนว่าเปิดลักลอบเล่นพนันมาต่อเนื่องแล้ว
แล้วก็มีรายงานว่าได้นัดหมายเล่นพนัน
ฉลองส่งท้ายปีเลยคือเล่นข้ามปี นะครับโอ้
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจก็บุกจับกลุ่ม
คาดว่านักพนันส่วนหนึ่งก็หลบหนีไปได้ครับ
เนื่องจากว่าบ่อนพนันแห่งนี้มีกล้องวงจรปิด
ก็น่าจะพอจะติดตามตัวได้จากนี้ไป
ตำรวจก็เรียกว่าเดี๋ยวตามจับข้ามปีเหมือนกัน
ถูกต้องเพราะว่าจับมาตั้งแต่ในช่วงก่อนปีใหม่เนี่ยนะครับ
หลังจากได้รับเบาะแสมาพันตำรวจเอกมานะเพาะช่วย
ผู้กำกับการตำรวจนครบานทุ่งสองห้องบอกว่า
ขอกำลังทหารร่วมจับกลุ่มด้วยครับ

เนื่องจากว่าในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

แต่นักพนันเขาไหวตัวทันก็หลบหนีไปได้ทั้งหมดเลย
ครั้งนี้จึงต้องจู่โจมแบบไม่ให้ตั้งตัวนะครับ
จากนั้นตำรวจก็นำตัวนักพนันที่จับกลุ่มได้
คือ เก้า คนชาย แปด หญิง หนึ่ง

รอส่งฟ้องศาลในข้อหาลักลอบเล่นการพนัน
ตามกฎหมายต่อไปเนี่ยตัวอย่างมีให้เห็นแล้ว